แล้วมาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับจะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของน้องบีมจากจังหวัดนครสวรรค์ว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับตอนที่ตอบคำถาม ช่วงไหนตื่นเต้นมากกว่ากัน

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง วัดสุวรรณรัตนารามครับ
ตอนนี้น้องบีนเขากลายเป็นเสาหลักแทนผมแล้วครับ
จริงแล้วผมอยากให้เขาเรียนมากกว่าสงสารครับ
ถ้าอยากไปช่วยก็คือเขาจะตามเขาแหละ
เขาก็จะไม่ให้ตามเขาจะไม่เขาก็จะไปก่อน

ภาพใดคือหลวงพ่อคำชาตะสุโข

พ่อต้นเลือกตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ

ชาตาสุโขนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์
จำวัดอยู่ที่วัดสุวรรณรัตนาราม
อำเภอพยุหะคีรีนะครับจังหวัดนครสวรรค์
ท่านมรณภาพเมื่อวันที่สิบมีนาคม
รวมอายุได้เก้าสิบหกปีห้าสิบพันศา
เมื่อท่านมรณภาพญาติยาดของท่านจึงนำสรีระสังขารนะครับ
เก็บรักษาไว้ที่วัดหนองหม้ออำเภอตาคลี
ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจว่า
สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อย

โล่งไปแล้วหนึ่งข้อนะครับเพราะฉะนั้น
ครอบครัวน้องบีมนะครับจากนครสวรรค์ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ
รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ครึ่งทางนี้นะครับถึงได้บอกว่า
ถ้าผ่านข้อที่สองไปได้
เราจะได้ลุ้นเงินแสนและเงินล้าน

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปครับจากเรื่อง

จากที่ว่าเราเคยรับผิดชอบชีวิตเขา
กลับกลายเป็นเขามารับผิดชอบชีวิตเรานะ

มิ้วบอกไม่เหนื่อยอะแม่ทำงานมันก็ต้องเหนื่อยธรรมดา
บีเขาก็จะทำตัวเหมือนแบบไม่อ่อนแอ

เอาใบที่ไปไว้เป็นหนี้ค่าปุ๋ยค่ายา
รวมแล้วทกศกับสหกรณ์ก็สามแสนกว่าบาท

แล้วก็มัดให้ได้ทั้งหมดสิบห้ากรัม
ภายในเวลาสามนาที
แม่กาหลง

ไม่ได้ครับ
ได้

ได้

แม่กาหลงใช้เวลาไปทั้งหมด

ดีใจด้วยกับครอบครัวของน้องบีมครับ

หนึ่งหมื่นบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากเรื่อง
ธรรมะครับ
วันนี้ผมรู้ว่าผมต้องพักความฝันของผมไว้ก่อน

ผมทำนาที่เป็นของที่บ้าน

ถึงเวลาย่ำเชือกแล้วผมก็ต้องไปย่ำเชือกครับ

ยกถาดมาแผ่ก้าในนา
เวลาเห็นเพื่อนเดินผ่านใส่ชุดนักเรียนผมก็อยากไปครับ

ผมก็สู้ครับในแบบของผมเอง
ผมรักพ่อกับแม่มากเท่าชีวิตเลยครับ

พระเถระรูปใดได้รับการสรรเสริญว่า
เป็นผู้มีความกระตันยูกระตะเวที

น้องบีมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสงลูกแสง

เป็นเลิศ กว่าพระพิสุข ทั้งปวงในด้านสติปัญญา
และได้รับการสรรเสริญคุณธรรมในด้านความกระตันอยู่

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินแสน

อีกหนึ่งข้อเท่านั้นเองนะครับ

ก็อยากให้เขาเรียนมีงานทำจบมีงานทำ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือภาพปกอัลบั้มที่มีเพลง

ตัวเลือกที่สามภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกก็หนึ่งแสนนะฮะ
หนึ่งแสน หนึ่งแสน
แสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน
เพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ
อัลบั้มนี้ภาพที่ขึ้นเฉลยอยู่คุณผู้ชมคงเห็นแล้ว

เพลงเหนื่อยไหมคนดีอยู่ในอัลบั้มชุดที่๘

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
หนูคิดว่าหนูจะเอาเงินหนึ่งหมื่นนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
เพื่อให้เขายังไม่ยึดบ้าน

แล้วก็หลายคนที่ได้ดูเรื่องราวของเรา
รวมทั้งสหกรณ์หรือรวมทั้งเจ้าหนี้

เพราะบางครั้งเราก็ไปอธิบายกับเขาได้ไม่หมดสิ้นว่าทำไมเราไม่ไปจ่ายหนี้เขา
แต่วันนี้มาออกรายการพี่เอคิดว่าอะไรมันน่าจะดีขึ้นแล้วมันน่าจะได้รับโอกาสดีนะครับ
คุณผู้ชมที่น่ารักครับผมขอฝากครอบครัวของน้องบีมจากจังหวัดนครสวรรค์
เอาไว้ให้คุณผู้ชมช่วยพิจารณาอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเด็กคนนี้อย่างที่เราดูแล้วว่าเสียสละอย่างใหญ่หลวงจริง
ถ้าเราจะช่วยกันคนละเล็กละน้อยช่วยให้เด็กกระตันยูคนนี้เขาได้มีกำลังและได้มีแรงฮึดสู้ต่อไป
ผมเชื่อครับว่าน้ำใจคนไทยมีล้นเหลือจริงแล้วหลายครอบครัวที่มาในรายการเกมต่อชีวิตนะลูกบีม
เขาได้รับโอกาสดีจริงขอให้หนูและครอบครัวได้รับโอกาสนั้นเช่นกัน
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณมาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

ที่บ้านเลยไม่มีหัวหน้าครอบครัว

เลยไม่ได้กลับบ้านมาดูแลพวกหนู

ภายในเวลาสามนาทีครับ